ไม่ให้เกิดภัยอันตรายเกิดขึ้นกับคุณเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุน่าเศร้าประมาณเที่ยง ที่ผ่านมา
ชายวัย สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ขับกระบะชนราวสะพานกลับรถ
แล้วเขาไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย
ร่างเนี่ยกระเด็นหลุดออกจากรถแล้วร่วงลงมาความสูงประมาณสักห้าเมตรได้ค่ะ

ตำรวจสนธรรมศาลาได้รับแจ้งมานะคะว่ามีอุบัติเหตุบนสะพานกลับรถ

ใกล้ปากซอยบรมราชชนนี หกสิบสองทับหก เขตทวีวัฒนากรุงเทพนี่แหละนะคะ
ที่เกิดเหตุบนสะพานเนี่ยนะมีรถยนต์สีดำหมายเลขทะเบียนสเสือจอจานเก้าศูนย์เก้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
สภาพรถนะคะด้านหน้ารถมีร่องรอยการชนยุบ
กระจกฝั่งซ้ายแตกทั้งสองประตู
บริเวณด้านล่างมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ
ทราบชื่อก็คือนายสำรานจิราสิทธิ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นสามส่วนสวมรองเท้าผ้าใบสีดำ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าผู้ตายคงขับรถมาด้วยความเร็ว
แล้วก็น่าจะเสียหลักตอนขึ้นสะพานยูเทิร์นนะคะ
เสียหลักไปพุ่งชนกับราวสะพานแล้วด้วยความที่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ
ด้วยความเร็วประกอบกับแรงกระแทกแบบเนี้ย เนี่ยเพราะแถบซ้ายของรถเนี่ยพังไปหมดเลยนะคะ
ผู้ตายคงพุ่งทะลุออกมาจากกระจกแล้วก็ร่วงลงมาตกลงมาด้านล่างที่ความสูงห้าเมตรจนเสียชีวิต
เขาบอกว่าถุงลมนิรภัยเนี่ยแตกคาพวงมาลัยเลย
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็นำร่างผู้ตายไปส่งพิสูจน์สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชอย่างละเอียดนะคะ
แต่ทีนี้ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับพี่ชายผู้ตายค่ะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายไปสังสรรค์กับเพื่อนย่านบางใหญ่แล้วก็ขอตัวกลับก่อน
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ติดใจพี่ชายก็คือว่า
ทำไมขับรถออกนอกเส้นทางอะ
บ้านอยู่ซอยจรรย์สนิทวงสี่สิบสี่
แต่ที่เกิดเหตุเนี่ยมันคือสะพานกลับรถใกล้ปากซอยบรมราชชนนี หกสิบ
ทำไมไปทางนั้นแล้วก็สงสัยด้วยว่าทำไมร่างถึงกระเด็นออกมาจากรถแล้วตกลงมาสะพานที่ฝั่งซ้ายได้ ทางเขาเนี่ยต้องไป
รถแบบเหมือนไฟแรงอะชนยางแตกอะใช่ไหมครับ
และด้านซ้ายแล้วก็จกหลุดแล้วก็เขาตกมาเสียชีวิตข้างล่างเนี่ยผม
ผมว่ามันไม่ธรรมดามันต้องมีเหตุอื่นแทรกซ้อนด้วย
ว่าเจ้าของพื้นที่ช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน่อยนะครับ
รู้สึกว่ารถของน้องเนี่ยน่าจะมีกล้อง กล้องติดแต่ว่าไม่ทราบว่าจะใช้การได้ขนาดไหน
ก็บอกนะคะว่านายสำรานผู้ตายเนี่ย
ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงอยู่ที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา

พอเพื่อนที่ร่วมงานรวมถึงตัวเขา
รู้ว่านายสำราญเสียชีวิตเนี่ยนะทั้งตกใจแล้วก็เสียดายเพื่อนร่วมงานที่ทั้งขยันเก่ง
แล้วก็มีความรู้มีความสามารถค่ะ ทำงานดีมากรับผิดชอบดีมากเลย
ไม่เคยมีประวัติอะไรเสียหายเลย มารับผิดชอบดีมาก
เพื่อนร่วมงานก็รักกันทุกคน ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
ช่วยเหลือกันอย่างดีมีน้ำใจ มีเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลย
ตกใจครับมันไม่น่าจะเกิดขึ้น ไม่น่าจะเกิดขึ้นไม่น่าจะเป็นไปได้
เสียเสียบุคลากรเสียเพื่อนร่วมงานที่ดีไปอีกคนนึง
สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตนะคะก็มีการ ชนสูตรออกมาแล้ว
เขาบอกว่าการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากตกลงจากที่สูงจนทำให้คอหักเป็นเหตุให้เสียชีวิตค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามครอบครัวก็อยากจะเรียกร้องให้ตำรวจช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้หน่อย
ดูให้หน่อยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงมัน เกิดในลักษณะแบบไหน ค่ะ
แล้วตัวรถยนต์เองมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามันเลยเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้น อืม